เดี๋ยวคุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรหน่อยนะครับ ที่ทางผู้เสียหายเนี่ยไปยื่นเรื่องร้องเรียนขอความช่วยเหลือหลังจากคดีที่ไปแจ้งความในพื้นที่ต่างๆเนี่ยคดีไม่คืบนะครับสวัสดีครับทนายรณรงค์ครับ
สวัสดีครับคุณอุ๋ยภาคภูมิครับสวัสดีครับ ทางบ้านสวัสดีครับแขกที่ได้รับความเสียหายทุกท่านด้วยนะครับ ครับ
ไม่ว่าจะนั่งในรายการหรืออยู่ทางบ้านนะครับ ครับนี่ไปอยู่ที่ไหนฮะเนี่ยบรรยากาศ วิวทิวทัศน์
ผมอยู่ดงพญาเย็นครับอยู่แถวๆสระบุรีมวกเหล็กเนี่ยนะครับมาประชุมกันหน่อยมีงานต้องทำ
ทนายรณรงค์ครับพอผู้เสียหายเข้าไปไปร้องเรียนเนี่ย
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นฮะหรือว่าคนที่เขาก่อเหตุอย่างนี้มันผิดตรงไหนแบบไหนยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะครับ วันนี้เราเห็นว่ามิจฉาชีพเนี่ยยังไม่โดนจับกุมดำเนินคดี
แต่ผมอยากจะบอกเตือนไปยังคนที่กำลังหลอกพี่น้องประชาชน
เปิดเพจ Facebook หรือจะช่องทางไหนเนี่ยแล้วขายทุเรียนสำหรับคนที่อยากทานทุเรียน
ขายเสร็จปุ๊บแล้วบล็อกไม่ส่งของให้เขา เดี๋ยวน้องจะต้องโดนจับ
วันนี้น้องไม่โดน แต่พี่บอกเลยว่ามันเป็นประเด็นที่สื่อสนใจ
เป็นประเด็นที่ตำรวจเขาจะตามหลังจากนี้น้องหลบได้น้องหลบไป
แต่พี่บอกเลยยังไงเขาตามเจอมันมีวิธีในการสืบเสาะจนเจอจนได้
และความผิดตามกฎหมายของการที่ไปหลอกเอาเงิน น้องอาจจะมองว่า
นี่แปดเก้าร้อยเองต้องจับกันเลยเหรอใช่
แปดเก้าร้อยนี่แหละคือข้อหาฉ้อโกงประชาชน คือข้อหานำเข้าเข้า
มูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ และการที่มีบัญชีม้ามาด้วยเนี่ย
ก็จะโดนตามพรกรการอนุญาตให้คนอื่นใช้บัญชีม้าด้วย
อายุเท่าไหร่ก็ตามก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมด ครับ
คือคือเท่าที่ดูแล้วเนี่ยคงไม่ใช่เอ่อ
มิจฉาชีพคนเดียวเพจเดียวไหมฮะน่าจะแบบบางคนอาจจะทำหลายหลายเพจหรือเปล่าครับ
ทนายรณรงค์ ผมว่าน่าจะเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน
คือทำซ้ำๆจนย่ามใจอย่างแรกเลยคือมูลค่ามันน้อย
พอมูลค่ามันน้อยเนี่ยคิดว่าไปแจ้งความแล้วพี่ตำรวจเขาจะดำเนินการช้า
จริง ๆ ไม่ช้าหรอกครับ แต่ process มันเยอะ วันเนี้ยเดี๋ยวมันจะไว
ไม่ว่าจะไปแจ้งเอาไว้ตรงไหนก็ตามผมเชื่อว่ามันจะมาจากกลุ่มก้อน
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรู้ไหมว่าเวลาเราไปซื้อของผ่านทาง

มีตัวตนคือเวลาจะโอนเงิน
ส่งบัตรประชาชนส่งหน้าตัวเองมาให้อ้าวมีครบเลย

ครับ พอตำรวจประกาศว่าให้เราดูอะไร

มันก็ไปสร้างยอดการกดไลค์จริงไม่จริงไม่รู้แต่คิดว่ายอดกดไลค์ของปลอม
แล้วก็ไปเอาเฟสที่มันไม่มีตัวตนมาทำรีวิวเทียม

เพราะเราคิดว่าเราทำที่ตำรวจเขาบอกแล้วแต่โจรมันไปไกล
เราก็ต้องระวังแต่อันนึงอันนึง
ผู้เสียหายที่นั่งอยู่ในรายการเนี่ยหลายท่านนะ ก็ฉลาดนะ
ไปเปิดดูว่าใครเป็นคนสร้างเพจเออตรงนี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ที่ไม่ใช่ประเทศไทยเลย อ๋อ ถ้าอยู่แคนาดา
สันนิษฐานไว้ก่อนว่านั่นน่ะมิจฉาชีพ คือถ้าอยู่ต่างประเทศ
ทุเรียนเนี่ยไม่กี่ภูให้ผมกินเนี่ยให้คุณผู้ชมกินน่ะมันไม่ต้องไปอยู่
แคนาดาไม่ต้องมาอยู่ต่างประเทศ มันต้องอยู่ประเทศไทย แค่เพจขายเนี่ย ครับ
มันก็ตุ๋นแล้ว คือจะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่ใช่ไหมหรือว่าถ้าไปดูประวัติแล้ว

อย่างบางคนมาจากนครราชศรีมาอย่างเงี้ยเห็นไหมแจ้งเอ่อ
ฝากถึงท่านผู้การที่ต่างจังหวัดด้วยนะครับว่าคดีมันอาจจะเป็นเล็กน้อย
มันอาจจะเป็นว่าคนอยากทานทุเรียนก็เลยสั่งแล้วโดนหลอกอยากให้จับครับ
ไอ้หลอกอย่างอื่นไม่เท่ากับหลอกความอยากผมอยากทานทุเรียนอย่างเงี้ย
ดีนะผมไม่ได้ไปตกเป็นเหยื่อสั่งไปก็อยากจะทานถึงเวลาไม่ยอมมา
ไม่ยอมมาเราก็อดเลยสิที่เราจะไปซื้อแถวบ้านเราได้
เราก็หวังว่าขนส่งมวลชนง่ายของน่าจะถูก
กลับโดนตุ๋นซะนี่ที่ สำคัญไปกว่านั้นเนี่ย ครับ
ผมบอกเลยนะครับว่าหลาย ๆ คดีนะครับ
เราเนี่ยเป็นทั้งโจทก์เป็นทั้งจำเลยเป็นทั้งผู้เสียหาย
เป็นทั้งที่โดนเขาฟ้อง เราเข้าใจ feel ของคนที่โดนจับ ทันทีนะครับ
ครับ วันนี้น้องอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันทำได้อะ
ไม่เห็นพี่พี่เข้ามาจับผมเลย ปีแรกแรกอะ
มันก็จะเป็นกระบวนการแบบนั้นเพราะว่ากระบวนการในการสืบสวน
อย่างเช่นสมมุติตำรวจโรงพักโรงพักนึงจะไปจับคนที่หลอกขายของออนไลน์
ก็ต้องไปสืบค้นมาว่ามันมีตัวตนอยู่จริงไหมไล่จากบัญชีม้าไล่จาก เฟซบุ๊ก
ถ้าเป็นเฟสที่ไม่มีตัวตนก็ต้องส่งต่อ
ไปที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์หรือปอทแล้วแต่หน่วยงานเขาที่เขาจะแบ่งกัน
สุดท้ายจับได้หมดแล้วครับ คือไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำนะ
ก็จำนวนผู้เสียหายปริมาณของผู้เสียหายในแต่ละวัน ถ้าเราฟัง
ที่ตำรวจไซเบอร์เขาแถลงข่าวเดี๋ยวถามเขาได้เลยว่าปีวันหนึ่ง
มาแจ้งกันเยอะไหมแล้วไซเบอร์มีกำลังพลจับได้วันหนึ่งกี่คน
มาเจ็ดร้อยจับได้วันหนึ่งถึงสิบคนไหมสมมุตินะเพื่อจะได้ให้เห็น
ภาพรวมภาพกว้างๆเผื่อรัฐบาลชุดใหม่เขาจะเพิ่มงบประมาณให้
อีกนะ ทนายรณรงค์ให้อย่างเคสทุเรียนทิพย์เนี่ยตอนนี้ถือว่า
เข้าข่ายเป็นช่อกงประชาชนหรือยังฮะสำหรับคนที่ก่อเหตุ อันเนี้ย
คือฉ้อโกงประชาชน อันนี้คือการนำเข้าข้อมูลเท็จสู่ระบบ
คอมพิวเตอร์ อันนี้ชัดเจนเลยสองข้อหามาคู่กันเพราะขายผ่านทาง
ออนไลน์ใครใครก็เข้าถึงได้ ครับ ไม่ไม่ต้องไปดู ยอดเงินหรือว่าจำนวน
ผู้เสียหายของของแต่ละเพจใช่ไหมฮะอันนี้ถือว่าช่อกงประชา
ชนเลยไหมฮะโดยอัตโนมัติเลยไหม ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่สามนะครับ
ในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนเนี่ยเขาจะดูหลักที่ว่าหนึ่งประชา
ชนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงได้ไหมสองมีการเสียทรัพย์สินไปหรือเปล่า
ประชาชนจะเสียหายหนึ่งคนหรือจะเสียหายเป็นหมื่นคนถ้าประชา
ชนไปรู้จักวิธีการขายสินค้าที่เป็นการหลอกลวง ผ่านทางการโฆษณา
เงินจะมากจะน้อย ก็ถึงได้บอกไงน้องไม่ได้ฉลาดเลยน้องไปหลอกขายเพจอย่างเงี้ย
แล้วน้องก็ปิดบล็อกเขาน้องคิดว่ามันจะตามจับไม่ได้อย่างนั้นหรือ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันแค่วันนี้ไม่ได้แต่ไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้จะไม่ได้

มีอะไรฝากบอกเพิ่มเติมหน่อยไหมฮะสำหรับท่านผู้ชมที่ดูอยู่เรื่องของทุเรียนทิพย์ต่าง
อย่างหนึ่งนะครับว่าการซื้อขายของทางออนไลน์เนี่ยเราก็พยายาม
ตรวจสอบแต่มิจฉาชีพก็ทำงานได้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเราตำรวจ
มาเตือนมิจฉาชีพก็ดูแล้วก็ปรับตัวตามเพราะงั้นตอนนี้ผู้
บริโภคเนี่ยถ้าจะจะซื้อของซื้ออะไรเนี่ยครับก็ต้องไปดูอย่างที่เรา
คุยกันมาทั้งรายการมันช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยครับ ครับ
ขอบคุณทนายรณรงค์นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะนี่ครบหนึ่งปีเปิด
กับภาคภูมินี่อันนี้ คือแม่พอดีเป๊ะเลยนะฮะผมจำได้ว่าเทป
แรกของรายการเลยเนี่ยเราออกอากาศครั้งแรกก็ทนายรณรงค์มานะ
ใช่ครับ นี่วันนี้ก็เจอกันอีกขอบคุณจริงๆนะฮะ ต้องขอบคุณ
พี่อุ๋ยขอบคุณทีมงานขอบคุณทั้งไทยรัฐทีวีที่มีรายการดีๆแบบ
นี้ให้พี่น้องประชาชนมีช่องในการร้องทุกข์ ต้องขอบคุณจริงๆ
กับไทยรัฐทีวีครับ ต้องขอบคุณทนายรณรงค์ด้วยแล้วก็ทุกทุกท่าน
ด้วยนะฮะหลายๆท่านที่ช่วยเหลือประชาชนกันนะฮะเดี๋ยวยังไงกลับมากรุงเทพแล้วคงได้เจอกันนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับทนายรณรงค์ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ
ไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ